มาดูเรื่องราวของคุณลุงท่านนี้ค่ะเป็นคุณลุงขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แต่คุณลุงโอ้โหเก็บหอมรอมริบ คิงทั้งเหรียญทั้งแบงค์ย่อย ครับ
รวมแล้วเนี่ยเกือบสองแสนบาทนะ เอาใส่กระเป๋า แล้วไปซื้อทองที่ราชบุรีค่ะ เก่งมากครับ
แบก ไปแบบนี้คุณคิงสองแสนน่ะ

เก่งนะ เป็นตัวอย่างของการเก็บหอมรอมริบ นะ ใช่ ครับ
คลิปนี้ลูกสะพ้ายของคุณลุงประจิมก็คือคุณลุงที่ใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในคลิปนั่นแหละค่ะ

ไว้มีข้อความว่าความอดทนความขยันความประหยัด
ของผู้ชายคนหนึ่งแฮชแท็กพ่อผัวนี่ ไม่เท่าไรหรอกแค่ต้องแบกให้พนักงานนับก็เท่านั้นเองแฮชแท็กเกือบสองแสนร้องกัน

คือผมตาแตกที่เห็นทองเมื่อกี้นี้โอ้โหเหรน เบ้อเริ่มเลยใช่ไหม แล้ว พนักงานนับเงินตาแตกฮะ เส้น เบลเลอร์ เลยอีกคนนึงนับเงิน วันนี้ทีมข่าวของเราเลยไปที่บ้านของคุณลุง

คุณลุงประจิมอายุห้าสิบเก้าแล้วค่ะนำซองนำถุงเก็บเงินมาให้นักข่าวดู
ก็มีเสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่

เสื้อวินก็เก่าหน่อยกระเป๋าฉีกขาดด้วยนะคะเพราะว่าใส่เหรียญ

ลุงจิมบอกว่าลุงขี่วินมายี่สิบกว่าปี
ใช้เวลาเก็บเงินห้า ปีกว่าเพื่อมาซื้อทอง มันใส่ไม่ได้นะมันขาด
แต่ละวันเก็บไม่แน่ไม่นอน
นี่เห็นไหมเสื้อเก่ากระเป๋าขาด

โอ้โหมีเสื้ออยู่สองตัวในบ้านน้องคิง
คือคุณลุงบอกว่าบางวันก็ห้าสิบบาท
บางวันก็ร้อยหนึ่งบางวันเก็บได้เป็นพัน

ไปถามร้านทองว่าร้านทองรับเหรียญไหม
ร้านทองบอกว่ารับเป็นเหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทเนี่ยรับ
ลุงก็เลยตัดสินใจเอาเหรียญที่มีที่สะสมอดออมใส่ถุงผ้า
แล้วแบกไปค่ะคุณผู้ชมแบกไปซื้อทอง
สร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
แหวนทองน้ำหนักหนึ่งบาทอีกหนึ่งวง
รวมแล้วได้ทองน้ำหนักหกบาท ครับ
พนักงานร้านทองนับเงินสองชั่วโมงกว่าค่ะ
แล้วคุณลุงบอกว่าทองที่ซื้อไว้ก็จะซื้อให้ภรรยา

คุณลุงน่ารักมากเนอะทองเส้นเบลเลอร์เลยอะ
คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวเก็บต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บอีก
อดออมอีกอนาคตก็จะเผื่อได้ทองอีกเนาะ

คราวนี้เดี๋ยวเก็บซื้อทองให้หลาน
โทรไปถามก่อนโทรไปถามร้านเขาเนี้ย
เราโทรว่าทองถูกถูกดีกว่าเราก็เอาไปเลย
ว่าเท่าไรแน่เท่าไรแน่เดี๋ยวก็ตกลงว่าเดี๋ยวลดให้มั่งแล้วก็ไป
นะครับ หรือก็งัดตังค์มาเลยงัดตังค์เก็บเดียว เราก็เลยหอบ

งัดงัดมาเลยก็ไปเลย ทองที่เราซื้อมาเนี่ยเราตั้งใจจะซื้อให้ใคร

เขาอยากได้อย่างนี้เอามามาเขาไม่เอา
เราก็ เห็นแล้วเหนื่อยเขาให้คืนให้เอาไปพี่อย่างเงี้ย
เลขศูนย์สี่สี่ไม่ เกี่ยว เดี๋ยว
ทำไมไปโฟกัสเลขตรงหน้าอกคุณลุงล่ะครับ
โฟกัสเลขที่เสื้อวินของคุณลุงจิมแหม
ส่วนภรรยาของคุณลุงค่ะนางขจัดอายุสี่สิบ
บอกว่าลุงจิมขยันจริงมัธยัติอดออมไม่ฟุ่มเฟือยเลย
ประทับใจในตัวสามีคนนี้มากนะคะ
ก็ด้วยความมานะอดทนสะสมเงินนี่แหละก็เลยซื้อทองคำได้
แต่ภรรยาบอกแหวกแบบนี้นะคะ ทองคำนี้ส่งคืนให้สามี อ้าว
อยากให้กำลังใจสามีให้อดออมมัธยัติแล้วก็เป็นคนน่ารักแบบนี้ตลอดไป
ส่วนเจ้าของโพสต์นะคะที่เป็นลูกสะพ้ายลุงจิมค่ะ

สามสิบห้า บอกว่าตอนถ่ายคลิปไปโพสต์ในโลกโซเชียล
แต่คนดูคนกดไลค์เยอะมาก
ก็เลยอยากจะให้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะคะ

ที่สามารถอดออมเก็บเงินจนสามารถซื้อทองได้ขนาดนี้ค่ะ
สุดยอดจริงเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บเงิน
เผื่อว่าปลายปีนี้ผมจะสามารถซื้อของขวัญ